มีการพบทารกคลอดก่อนกำหนดถูกทิ้งไว้

ตั้งชื่อไว้ว่าพรมารดา
แล้วก็มีการวอนผู้ใจบุญให้นำไปเลี้ยงดู
ที่พบทาบรกน้อยเพศหญิงถูกทิ้งไว้ข้างกำแพง
ซอยโรงก๋วยเตี๋ยวตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉาง
หลังจากมีพลเมืองดีแจ้งว่าพบทารกน้อย
โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพบเป็นทารกเพศหญิงครับ
อยู่ในห่อผ้าสีขาวมีผ้าอ้อมและผ้ารองตัว

จดหมายเขียนไว้ข้างตัวเด็ก

คลอดวันจันทร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาที
คลอดก่อนกำหนดคันหกเดือน
ดิฉันขอตั้งชื่อว่าเด็กหญิงพรมารดา

แต่เห็นว่าท่านเป็นผู้ใจบุญ
โปรดเมตตาเลี้ยงลูกของดิฉันด้วยค่ะนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวทารกน้อยส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
ซึ่งทารกมีอาการหายใจติดขัดยังไม่รู้สึกตัวเลย
น้ำหนักตัวก็น้อยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมเองนะครับ
แต่ยังโชคดีที่มีคนพบเร็วนะครับ

ก็ถูกนำตัวส่งไปโรงพยาบาลระยอง

เพราะว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดระบบหายใจยังไม่สมบูรณ์ครับ
ตำรวจก็เตรียมสอบเตรียมตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดรอบบริเวณ
เพื่อหาเบาะแสแม่ทารกน้อยคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ